ไปดูดราม่ากันหน่อยนะฮะดราม่าของอาสากู้ภัยคือเขาบอกว่าเขารักษาโควิดหายแล้ว
หมอให้กลับบ้านได้แล้วใบรับรองแพทย์ก็มีแต่กลับไปถึงผู้นำชุมชนให้ไปนอนที่ศาลาพักศพก่อนอะ
ขนลุกนะครับ ทั้งทั้งกลัวนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะครับผม กลัวมากนะครับ นะครับ ดูครับ
หกนาฬิกา ศูนย์ศูนย์นนะครับ
ประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นนะครับ

ผมถามแทน พี่เขา ได้ไหม เพื่อนๆ พี่ๆ
วัดนี้ไม่มีตรงอื่นเลยเหรอ?

ทำไมต้องมันอยู่หน้าเมนเลยเหรอ
แล้วไฟสักดวงตรงที่มีไฟให้เขาไปอยู่ตรงนั้นได้ไหม?

เป็นการไลฟ์ของว่าที่สิบเอกจารุวงศ์นินบรรพฤษท่านอายุสามสิบห้าปี
เป็นพนักงานของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครนะครับ
บอกว่าสภาพความเป็นอยู่ภายในสถานที่กักตัวแห่งใหม่
ทั้งที่เขาไปรักษาจากโควิดสิบเก้าเรียบร้อยแล้วหายแล้วมีใบรับรองแพทย์รับรองด้วย
แต่พอกลับมาที่บ้านผู้ใหญ่บ้านเอ่ยนายกอบตบอกเอ้ยเองไปนอนพักตรงนู้นก่อน
ที่ไหนอะ ศาลา หน้า เมน ศาลาหน้า เมนเผาศพ นะฮะ ว่าที่ สิบเอก จารุ วงศ์ก็เลยเล่าบอกว่าอยู่ที่ บ้านนะครับ ไม่ใช่ว่า มาอยู่แบบ นี้นะครับ หรือจะกักตัวอยู่ทุ่งไร่ทุ่ง นาผมก็ไม่ได้ว่า นะครับ
เขาทำงานอยู่กรุงเทพนะบริษัทก็ตรวจหาเชื้อโควิดให้พนักงาน
วันที่ สิบถึงสิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา แต่เขาเนี่ยตรวจไม่เจอเชื้อ
คราวนี้ก็ตัดสินใจกลับบ้านภรรยาที่หนองกี่บุรีรำเมื่อสิบเก้าสิงหาคม
พอต่อมา ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเอ๊ะทำไมจมูกไม่ค่อยได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสล่ะ
ก็เลยไปแจ้งกับอสมในพื้นที่จากนั้นก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลหนองกี่
ติดโควิดติดโควิดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหนองกี่สองวัน
อาการเริ่มดีขึ้น วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนะครับก็ให้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนาม
กระทั่งวันที่หนึ่งกันยายนหมอบอกคุณกลับบ้านได้แล้ว
ไปกักตัวที่บ้านต่อไปรักษาหายแล้วมีใบรับรองแพทย์ด้วย
แต่ก็ต้องมาปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะเช่นไม่กินอาหารกับคนในบ้าน
อยู่เป็นสัตว์เป็นส่วนเขาดีใจจะได้กลับไปหาเมีย
ไปหาพ่อตาแม่ยายที่บ้านครูใหญ่ตะบนทุ่งกระเต็นอำเภอหนองกี่
ปรากฏว่าพอไปถึงนะครับฝันฝันพังทลายผู้นำชุมชนอสม.
บอกว่านู่นไปพักที่นี่ก่อนแต่มันเป็นสาราพักศพหน้าเมนนะคุณ
คุณผู้ชมฮะให้พักอยู่คนเดียวมืดตึ๊บแบบนี้เขาบอกว่าทำแบบนี้กับเขา
มันเหมาะสมแล้วหรือเป็นธรรมแล้วหรืออยากจะให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย
เข้ามาดูแลหน่อยนะครับ ครับ